ออเบอร์ต้อมหาสมอง
อบตมหาสนุก
กลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับในช่วงนี้กับช่วงอบตขอแรง
ร่วมสนุกกันสามวัยสามรุ่นนะครับชิงเงินรางวัลสนับสนุนตำบลของท่านนะครับ
ถ้าทำได้ชนะเกมของเราที่จัดตั้งมานะครับเกมก็ง่ายๆเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับอบตของท่าน

ช่วงอบตขอแรงในวันนี้กับภารกิจชิงเงินรางวัลสามหมื่นบาท
ชาวบ้านตำบลดาวเรืองจะต้องมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า
กระชายพายเรือ ซึ่งกติกาครับจะให้ชาวบ้านพายเรือไปเก็บกระชายที่แขวนอยู่ด้านบน
จากนั้นนำไปส่งต่อให้กับกลุ่มต่อไปที่รอล้าง หั่น ปั่น แล้วก็เทใส่แก้วเป๊กจำนวน ห้า แก้วครับ
ซึ่งจะต้องดื่มจนหมดภายในเวลาห้านาทีหากทำได้ก็รับเงินรางวัลไปเลย
นายกครับถ้าได้เงินสามหมื่นนายกจะเอาไปทำอะไรดี
ไปเที่ยวต่างประเทศกันดีไหมท่านนายก
ผมจะขอติดไปฮ่องกงด้วย
ฮ่องกงเที่ยวในประเทศไทยก็ได้ อ่าเหรอ
ประชาชนที่มาร่วมงานในวันนี้เป็นพี่น้องชาวไทยยวนเราทุกคนนะครับครับ ครับ
แล้วก็มาจากกลุ่มอาชีพ ที่เอามาแสดงมานำเสนอในวันนี้ ครับ
ก็มาจากกลุ่มอาชีพน้ำกระชาย
มาจากกลุ่มอาชีพขนมเทียนแก้ว
อ่า มาจากกลุ่มงานฝีมือปั้นดิน อ่า

เอาเงินไปให้แต่ละกลุ่ม
ไม่เหลือไว้สักห้าพันเราเอาไปแทงหวยกัน
อ๋อเดี๋ยวเอาไปทำบุญดีกว่านะครับ
วันนี้นะครับเราจะเล่นเกมครับพี่สุนารีครับผม
พี่ช่วยได้ไหมพี่พายเรือพี่

กระชายพายเรือ

พี่ลิงปกติได้ยินแต่ผู้ชายพายเรือกระชายพายเรือนี่มันเป็นยังไง
งงเดี๋ยวพี่สุงี้พี่สุไปลงเรือลงเรือได้ไหมลงเรือแล้วไปเก็บกระชาย

ผู้หญิงผู้หญิงยิงเรือ
หรือไม่งั้นก็เอาให้พี่ไปนั่งพี่ไม่ชอบพายพี่ชอบเอาเท้าลานะ แม่
พี่สุครับเล่นจะเอาเท้าราน้ำกันเลยเหรอครับเนี่ย
ถ้าพี่สุไม่ถนัดอยู่ในเรือเอาเป็นว่าช่วยชาวบ้านเขาล้างกับปั่นแทนก็ได้นะครับ
และตอนนี้เนี่ยก็ได้เวลาทำการแข่งขันแล้วล่ะครับ
ไปลุ้นกันดีกว่าว่าชาวตำบลดาวเรืองจังหวัดสระบุรี
จะสามารถทำภารกิจสามวัยชิงเงินรางวัลสามหมื่นบาทได้สำเร็จหรือไม่ล่ะครับ

โอเคพร้อมนะครับ พร้อมแล้ว
เริ่มครับ มาเลย

ครับสองห้านาทีเท่านั้นนะครับเร็วครับ

อย่า ล้ม อุ้ย เดี๋ยววนไปกลับไปที่เดิมนะพี่
เร็วเร็วเอามาส่งก่อนเอามาส่งก่อนเอามาส่งก่อน

เออเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

ล้างให้สะอาดลูกล้างให้สะอาด

อ่า แก๊ง ตัด แก๊งตัด ตัด ไป ใจ ล้างสะอาดแล้วใส่ ตะแกรง ใส่ ตะแกรง

สองนาทีผ่านไปยังไม่ได้ป

เอาล่ะสิครับสองนาทีผ่านไป
ยังไม่ได้ลงมือปั่นเลยสักนิด

จะทำน้ำกระชายดื่มได้ครบ
ห้าแก้วสำเร็จทันเวลาไหมล่ะครับ
พ่อแม่พี่น้องชาวดาวเรือง
ล้างให้สะอาดล้างให้สะอาดล้างให้สะอาด

ตอนนี้สี่นาทีผ่านไปแล้วนะ
อีกแค่นาทีเดียวนะ

ตอนนี้เนี่ยเพิ่งสามารถทำน้ำกระชายดื่มได้เพียงสามแก้วเท่านั้น

นี้จ้ะแม่ อุ้ยก็เปิดเลยสิจ้าคุณ ที่สามแล้วใช่ไหม เอาละครับ สี่ เอาแล้วอันที่ห้าของใครของใคร

สุดท้ายแล้ว
ก้วล่ะครับเรียกว่าท่านนายกเนี่ยเป็นความหวังของชาว
ตำบลดาวเรืองจริงๆเล่นคว้าแก้วขึ้นมา
ดื่มอึ๊บอึ๊บเป็นคนสุดท้ายแต่เว
นห้านาทีหรือเปล่าไปลุ้นกันครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับห้าแก้ว แต่เวลาทำไปได้ ค่ะ
สี่นาทีห้าสิบเจ็ดวินาทีครับ โอ้โห เรียกว่าทำเวลาแบบเฉียดฉิวครับ
สามารถดื่มน้ำกระชายได้ห้าแก้วภายในเวลาห้านาทีแบบนี้
ก็รับเงินสนับสนุนจากไทยรัฐทีวีและรายการอบตมหาสนุกไปเลยครับ
สามหมื่น บาท สามหมื่นบาทรับไปเลยค่ะ
เอาล่ะนี่ถือไว้นะลูกอ่า
ขอบคุณทีมงานไทยรัฐทีวีนะครับ ที่นำสิ่งดีๆ มาสู่ตำบลดาวเรืองและตำบลนาโฉง
สิ่งที่ได้ในในวันนี้นะครับก็จะไปถึงกลุ่มอาชีพของพวกเรา
ทุกกลุ่มที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้ขอบคุณจริงๆครับในสิ่งดีๆที่มอบให้ครับ
ครับ ขอบคุณครับ เอาละครับ แต่มีอีกหนึ่งหน้าที่ของอบตดาวเรืองจะต้องทำนั่นก็คือ ขอบคุณค่ะ
เกมลำเลียงไข่นะครับท้ากันมาทุกอบตทั่วประเทศ
ดูว่าอบตดาวเรืองจะทำลายสถิติได้หรือไม่ไปพบกันในอบตขอท้า
อบตขอท้า
ช่วงอบตขอท้ากับเกมลำเลียงไข่ซึ่งสถิติเดิมตอนนี้อยู่ที่อบตท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ที่จำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคนกับเวลาห้านาทีสี่สิบเก้าวินาทีซึ่งก็ยังไม่มีอบตไหนทำลายสถิติได้ครับ
ว่าแต่วันนี้เนี่ยอบตดาวเรืองเขาจะรวบรวมคนมาได้เท่าไหร่กันล่ะเนี่ย ตอนนี้ได้ไปทั้งหมดกี่คนครับน้องพลอย
ตอนนี้ยอดของเรานะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนค่ะ ท่านนายกไม่ทำลายสถิติแน่นอน
เพราะน้อยกว่าสถิติที่ทำไว้

รวมคนมาได้เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนแบบนี้
คงจะทำลายสถิติไม่ได้แล้วล่ะครับ
แต่เพื่อศักดิ์ศรีของตำบลเราต้องทำให้ดีที่สุด
ทำให้เร็วใครหล่นนะครับให้ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำป่าสักออกไปเลยนะครับ
พร้อมนะครับพี่สุครับ พร้อมแล้ว จ้า
เริ่มครับ ไป เลย ท่าน ลุยเลยค่ะ เราต้องแข่งกับ เวลาด้วยนะคะ
ยกไปเลยงอไว้งอไว้ เอามือรองงี้ครับ ต้องเร็วกว่านี้นะคะ
เอามือรองอย่างนี้เออ ไปเลยครับเร็วๆครับ
เร็วครับดูว่าเราจะทำได้เท่าไหร่ถ้าเวลาเร็วนี่สุดยอดเลยนะครับ
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วดูว่าเราจะทำได้เท่าไหร่
ทำไปนะครับหกสิบห้าคน

นาที สิบเอ็ด วินาที
ทำไปได้เพียงหกสิบห้าคนกับเวลาสามนาทีสิบเอ็ดวินาทีเท่านั้นครับ
แบบนี้เนี่ยเรียกว่าบ๊วยล่ะครับ

ครั้งหน้าเนี่ยยังมีโอกาสให้ทำลายสถิติใหม่นะครับ
ชาวตำบลดาวเรือง ทำไม่สำเร็จนะครับ
ค่ะ สิบ เอ็ด วินาทีใช่แล้วค่ะหกสิบห้าคนสามนาที สิบเอ็ดวินาที
วันนี้อบตมหาสนุกของเรามีความสุขมากๆเลยนะคะ
ต้องขอขอบคุณท่านนายกอบตดาวเรืองของเราด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณ ขอบคุณค่ะ และคนที่มาสร้างสีสันให้กับรายการของเรานะคะ
แขกรับเชิญของเราพี่สุนารีราชสีมาค่ะ ขอบพระคุณครับพี่สุครับ
และต้องขอขอบคุณ Isuzu D-Max ด้วยนะคะ ขอบพระคุณครับ
พาเราไปทุกที่ทั่วไทยเลยนะครับอ้าวอย่า ลืมนะครับถูกต้อง
ตำบลไหนมีอะไรดีนะครับบอกกล่าวส่งเรื่องราวเข้ามาในรายการอบตมหาสนุกทางไทยรัฐทีวีนะครับอืม
ฝากเรือข้าว หรือเรือบรรทุกทรายที่แม่น้ำป่าสักนะครับ มามาถึงกรุงเทพได้เลย ค่ะ
กว่านี้ค่ะพี่ลิงค่ะ เรามี Facebook Fanpage ของเราแล้วนะคะครับ
เพียงแค่ค้นหาคำว่าอบตมหาสนุกเท่านั้นเองค่ะ ครับผม
เอาส่งเรื่องราวกันเข้ามานะครับผม ก็จะได้มาสนุกสนานกันที่หน้าอบตแบบนี้เลยนะครับผม ใช่ ใช่
สนุกทุกที่ทั่วไทยสู้กันทุกวัยสามัคคียกตำบลนะครับ

ครับผมอยากได้อะไรไปที่ห้างครับมีทุกอย่างครับ